คุณผู้ชมค่ะหลายคนบอกว่าช่วงนี้อากาศบ้านเราเนี่ยมันก็แปลก
ไม่ใช่แค่เราที่อินคุณผู้ชมศิลปินนักร้องเขาอินกันเพียบเลย
อินขนาดที่ต้องบรรยายความในใจออกมาเป็นเสียงเพลง
เขาจะดีดกีต้ากันคอร์ดไหนยังไง
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
โหได้ฟัง วังเวง แวว
สิ้นหวังแล้วรักเรา
จึงเศร้า มอง เดี๋ยวทำให้ โอ้โห ไม้ขันหมากมาเลย สิ้นหวังแล้วรักเรา เฮ้ยเรือนขวัญเอาสักซิงเกิลหนึ่งไหม
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะการเมืองแบบลูกคอสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเข้าไป
นี่นิวนพัดศรค่ะไม่ได้มาแค่โชว์เสียงร้องเท่านั้นมาพร้อมกับภาพประกอบนะ
เอาให้มันรู้ไปเลยว่าท่อนร้องเนี่ยมันหมายถึงท่อนไหนก็ภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
เอาเพลงที่เขาพาดหัวข่าวเท่านั้นเอง
ไม่ได้คิดอะไรเลยจริง นะฮะ

คอมเมนต์ก็เข้าไปในไอจีแม่นิวเยอะเลยทีเดียวนะ

คล้ายกันเลยบอกว่ากว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
สิ้นหวังแล้ว รักเรา อย่านะ

สิ้นหวังแล้วรักเรา
จึง เศร้า มอง ซี เอฟ ค่ะ ซี เอฟ ค่ะไม่ใช่ค่ะ ซี เอฟ โน ซี ลูกคอเป็น ยังไง เออ

แต่มาคราวนี้เขาไม่ได้ร้องเพลงนี้คุณผู้ชมค่ะ

ให้ใครก้าวให้ไกลกว่าเดิม
เขาไม่ได้แต่งเพลงนานแล้วนะ เขามีความ
มีร้องลงในเฟซบุ๊คของตัวเองแค่ชื่อเพลงก็เดาออกกันแล้ว
เพลงนี้แต่งให้ใครเนื้อหาไปในทิศทางไหน
ซึ่งเพลงนี้นะไม่ได้เรียกแค่ยอดไลค์ยอดแชร์อย่างเดียวคุณผู้ชม
เรียกยอดคอมเมนต์อีกเพียบหนึ่งในนั้นมาเอง
คุณพิธาคุณพิธามาเองบอกว่าแกะคอร์ดเรียบร้อยแล้วครับ

หรือจะเป็นสอสอพักเก้าไกลค่ะ
พี่หมิวสิรินพัฒน์บอกว่าขออนุญาตนำไป cover ต่อได้ไหมคะ
ส่วนเพื่อนนักแสดงเพื่อนศิลปินก็มีมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ว่าจะเป็นพี่บอลเชิญยิ้มบอกว่าเพราะมากเลยครับเฮีย

นักร้องโอปวีก็บอกว่าก้าวให้ไกลกว่าเดิมนะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิมจากเสกโลโซกันหน่อยค่ะ

ขอ จะไม่ง้อเธออีกต่อไป
เจียนตายจะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม โอ้โห เออ ก้าวให้ไกลกว่าเดิม ติดหูอยู่นะติดหูอยู่นะ
เอ้าปิดท้ายด้วยคนนี้ก็มาเดือดเหมือนกัน
พี่จ๋ายไทยทศมิตรดิฉันชอบมากเลยเขาแต่งเพลงว่าเพื่อใคร
ชื่อคุ้นไหมมันคล้ายกับชื่อพักอะไร

เนื้อหาก็ต้องบอกคุณผู้ชมดูเด็ดเผ็ดร้อนตรงไปตรงมา

ก็น่าจะทราบได้ไม่ยากว่าแต่ละท่อนที่พี่จ่ายนี่นะ

เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะพี่หนูชอบหนวดพี่มากเลยอะ จ้า ใครๆก็อยากเป็นรัฐบาล ใครๆก็อยาก

เพื่อใคร อยากได้ก็เอาไป เปลี่ยนชื่อพรรคให้ใหม่
เพื่อใครกันแน่

ตีกันยากหน้าเวทีแต่ว่ามา
ชอลลี่มันได้ทุกเพลงจริงอะ

อันนี้มันความคิดความเห็นส่วนรวมหลายคนแสดงความคิดเห็นกันได้ นิดนึงนิด